ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไปที่ว่ามีวัยรุ่นที่ราชบุรีค่ะเขาไม่ถูกกันค่ะ
ออกมาตอนตีสามก็ไปเจอกับคู่อริแล้วก็ขี่รถไล่กันมา
ฝ่ายคนตายเนี่ยขี่หนีวัยรุ่นอายุสิบห้าปีเองนะคะ
ขี่หนีแล้วก็มีวัยรุ่นคู่อริเนี่ยขี่ตามประกบมา
แล้วก็ถีบรถของเขาจนล้มแล้วหัวเขาฟาดพื้นเสียชีวิตคาที่
ที่คุณผู้ชมเห็นมีคู่ที่ขี่กันคู่กันมานั่นก็ชนเหมือนกันนะ
บาดเจ็บกันไปแต่ทีนี้ที่หลายคนรับไม่ได้ก็คือหลังจากเกิดเหตุแล้วอะค่ะ
ฝ่ายกลุ่มคู่อริอะวนรถกลับมา แล้วกลับมากระทืบใช่
ต้องใช้คำว่ากระทืบศพนะคะ หลายครั้งอืมเพราะว่าเขาเสียชีวิต
เนี่ยครอบครัวเห็นภาพนี้ครอบครัวบอกว่ารับไม่ได้
รับไม่ได้กับการกระทำที่มันโหดเยี่ยมแบบนี้ตอนแรกตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้หนึ่งคน
คือคนที่ชนแล้วก็ล้มบาดเจ็บเพราะว่าบาดเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนที่ตามมากระทืบเนี่ยล่าสุดตำรวจก็ได้ตัวแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าเขามามอบตัวแต่ครอบครัวคนตายยังบอกอยู่ว่า
ทำใจให้อภัยไม่ได้จริงยิ่งเห็นคลิปแบบนี้แล้วมันไม่ได้เลยอะค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปที่พื้นที่วัดสมรรถะ
ที่ตำบลบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ไปคุยกับนายสุชินมีประเสริฐพ่อของผู้ตาย
พ่อก็ยอมรับแหละว่าลูกเป็นคนดื้อเงียบ
ก่อนเกิดเหตุลูกบอกว่าขอไปหาพี่สาวที่ย่านปากเกร็ดที่นนทบุรีนะ
จะไปเที่ยวปีใหม่ ก็ไปตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมแล้วค่ะ
ตั้งใจจะกลับมาหาพ่อเนี่ยคือสองมกราคม
คือลูกเนี่ยเติบโตมาที่ย่านปากเกร็ดก็จะมีเพื่อนอยู่แถวนั้นเยอะแหละ
ถามถึงแม่แม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ลูกก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านบางตะโนด
กำลังจะเข้าเรียนกศนต่ออยู่แล้วค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เรียนนะคะจบชีวิตลงซะก่อน
ดื้อ พูดอะไรฟัง
แต่ทำตามหรือไม่ทำตามนั้นเขาออกมานอกเราไม่รู้

ลองเป็นทางกลับกันถ้าเกิดลูกผมทำอย่างนั้นกับลูกเขาบ้างไง

มันก็ยังไม่เท่าไหร่

ทีนี้เราก็ได้ไปคุยกับพี่สาวด้วยเพราะว่าพี่สาวคือคนที่เห็นผู้ตายเป็นคนสุดท้าย

นางสาวสุพัตราแจ้งกระจ่างเล่าให้ฟังบอกว่าน้องก็มาหาแล้วก็มานอนที่บ้าน
จริงปกติเวลาน้องมาหาเนี่ยเธอบอกเธอจะห้ามไม่ยอมให้น้องออกไปขี่มอเตอร์ไซค์กลางคืนเลย
เพราะว่าน้องสายตาไม่ค่อยดีก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องแหละ
ครั้งนี้น้องออกไปกินเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนตั้งแต่คืนวันที่สามสิบธันวาคม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าน้องก็ยังลงรูปในโซเชียลปกติอยู่
ทีนี้คืนวันเกิดเหตุค่ะช่วงหัวค่ำยังอยู่บ้านนะอยู่กับยายด้วย
น้องก็ยังคุยเล่นกับยายปกติ พี่สาวบอกว่าเวลาที่อยู่บ้านน้องจะไม่ใช่คนก้าวร้าวเป็นคนตลกตลก
ตอนนั้นเธอก็นึกว่าน้องนอนแล้ว ทีนี้ตอนตีสามมีเพื่อนมาตามน้องออกไป แล้วตีสี่มีคนมาตามเธอออกไป บอกว่าน้องตายแล้ว เธอบอกว่าเธอไปถึง
ที่เกิดเหตุเห็นสภาพน้องเนี่ยแทบล้มทั้งยืนเลยค่ะ
ตอนนี้เธอบอกว่าแม้ตำรวจจะจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วแล้วได้ประกันตัวไปแล้วด้วย
เธอบอกว่าเธออยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะนี่ถือเป็นเจตนาฆ่า
แล้วก็เชื่อว่าน้องชายก็คงรอที่จะให้กลุ่มก่อเหตุเนี่ยมาขอขมาศพของเขาด้วย
คือน้องชอบมีเรื่องก็แบบว่าเรียนอยู่ก็คือดื้อเงียบอะน้องอะ
แต่ว่าถ้าอยู่บ้านก็คือเป็นคนเฮฮาตลกตอนแรกหนูคิดว่าน้องอุบัติเหตุเฉย
พอเห็นคลิปตื่นมาเห็นคลิปคือแบบ คือแบบตอนนั้นคือแบบไม่ไม่ไหวแล้วอะคือไม่ยอม
มันมีคู่กรณีด้วยคือไม่ยอมเลยตอนนั้นอะในใจก็คืออยากให้เขาดำเนินคดีแล้วก็อยากให้มาขอขมาน้องบ้าง คือคงคิดว่าน้องคงน่าจะรออะ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายคนนี้แหละ คนนี้คือคนที่มาตาม ผู้ตายออกไปจากบ้านตอนตีสาม
เขาบอกว่าผมเองแหละครับที่เป็นคนทักไปหาเพื่อน ทักไปบอกว่าให้มาหาหน่อยกำลังจะถูกคู่อริทำร้ายมีการปาขวดใส่กันด้วย ได้ยินแบบนั้นก็อารมณ์เป็นห่วงเพื่อนละค่ะก็รีบออกไปหาเพื่อนเลยแล้วก็มีการท้าทายกันจนอีกฝ่ายเนี่ยขี่ไล่ตามกันมาเขาก็ขี่รถหนีมาจนสุดท้ายก็เกิดเป็นเหตุการณ์ในคลิปขึ้นส่วนตัวเขาบอกว่าคู่อริไม่น่าทำถึงขนาดนี้และเขาเองก็รู้สึกเสียใจมาก
เหมือนเรียกเพื่อนออกมาตาย
แล้วผมมารู้อีกทีคือคนเจ็บบอก คนเจ็บบอก ก็ไอคน ก็เพื่อนผมเนี่ยคนตายเนี่ย มันไปปุ๊บมันไปจอดกลางถนนมันด่าเขา ด่าแบบ ท้าทายเขาพี่ตามมาดิตามมาดิแล้ว ด่า
ก็ตามมาพี่ แล้วมันก็ ขับมาแต่ไอ้คนที่ซ้อนคนตายนะพี่
มันเตือนแล้วมันบอกจะไปด่าทำไมอะไรอย่างนี้
แต่คนขับมันไม่ฟังแล้วพี่

ไม่ถูกอะพี่ ก็ เสียใจครับ

ตัวเองกำลังจะถูกคู่อริทำร้ายก็โทรเรียกเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเป็นคนที่มีนิสัยชอบช่วย

คือไล่ย้อนดูในโซเชียลของน้องคนตายนะคะ

ย้อนดูก็มีภาพนี้เขาเคยแชร์เอาไว้นานแล้วแหละ
แชร์ไว้เป็นภาพเหมือนงานศพ
งานศพของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็มีเพื่อนมาแสดงความอาลัยที่หน้าโรงกันเยอะ
แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นง่ายเนี่ยขอแบบนี้มากันให้ครบ
ลักษณะคือว่าถ้าถึงถ้าเป็นงานเขาขอแบบนี้นะมากันให้ครบล่ะ
หลายคนก็เลยมองว่านี่เป็นลางหรือเปล่า
ทำไมถึงอยู่มาแชร์รูปแบบนี้แต่ว่าแชร์ไว้นานแล้วนะคะ
แชร์ไว้ตั้งแต่หกพฤษภาคมปีที่แล้วอะค่ะ